คุณผู้ชมคะมาตามความคืบหน้ากรณีเหตุแพร่ข้ามฟาก

คือเราก็รายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตเมื่อวาน
สรุปมีผู้เสียชีวิตสามศพใช่ไหมคะ

ศูนย์หายอีกสองก็คือพ่อของน้องเต็งหนึ่ง
กับตัวน้องเต็งหนึ่งเด็กชายวัยสิบเอ็ดปี
พ่อลูกฮะยังไม่เจอ ใช่ปรากฏว่ามีความคืบหน้าช่วงสายที่ผ่านมาค่ะ
เจอเพิ่มหนึ่งศพแล้วนะคะก็คือพ่อของน้องเต็งหนึ่ง
นายหนึ่งศักดาพันธ์เสาอายุสี่สิบเอ็ดปีค่ะ

ยังเหลืออีกหนึ่งคนที่กำลังตามหาอยู่
ก็คือตัวน้องเต็งหนึ่งวัยสิบเอ็ดปีเนี่ยนะคะ
โดยร่างของนายหนึ่งศักดาลอยขึ้นมาเอง
ห่างจากจุดที่แพร่ล่มประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ เมตร
อยู่ใกล้เคียงกับจุดที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามค้นหาเมื่อวาน

เป็นต้นไม้แล้วก็เป็นย่าที่อยู่ใต้น้ำนะคะ
เท่ากับว่าณตอนนี้ผู้เสียชีวิตสี่ศพ
ถ้าไล่เลียงย้อนไปเนี่ยนะคะก็คือมีเด็กชายอนันสิตอายุแปดปี
แล้วก็เมื่อวานนี้เจอศพของ นางจีรวรรณอายุสามสิบเอ็ดปี
ส่วนอีกหนึ่งคนคือนายฉัดชัยอายุสามสิบเอ็ดปี
ที่เจอร่างเมื่อวานเหมือนกันนะคะ
แล้วมาเช้าวันนี้ก็เจอร่างของนายหนึ่งศักดาค่ะ
ทีนี้ร่างของน้องอานนท์หรือว่าน้องเต็งหนึ่งตอนนี้ยังหาอยู่นะคะ
แล้วถ้าเกิดว่าเจอร่างของน้องก็จะนำไปรวมกันไว้ที่วัดสะแก้วรังศรี

ส่วนด้านคดีเนี่ยทางผู้กำกับที่สภ.สิรินธรพันตำรวจเอกพันยศ พีระยศวริศเนี่ยต้องบอกว่า
ท่านก็บอกนะคะว่าจากการสอบพยานรวมถึงคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ก็รู้ว่าคนที่ขับขี่ตัวจริงเนี่ยคือนายธวัชชัยพิมพ์จันทร์
เป็นพ่อของเด็กชายอนันสิตอายุแปดปี
เป็นสามีของนางสาวจีรวรรณที่เจอศพก่อนหน้าค่ะ
แปลว่าเมื่อวานนี้ที่เจอศพนะคือเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกอะนะคะ ใช่ฮะ
เบื้องต้นตอนนี้พนักงานสอบสวนก็ได้แจ้งข้อหากระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็มีการให้ตอนนี้ให้เร่งดำเนินการเรื่องเกี่ยวกับงานศพ

ใช่แล้วก็ต้องตรวจสอบเรื่องของใบอนุญาตในการควบคุมเรือเนี่ยนะคุณ

มันเป็นเหมือนลักษณะโป๊ะแล้วก็ไปติดเครื่องเรือหางยาวไว้นะ
ค่ะแล้วนอกจากนี้เนี่ยนะคะ
ทางทีมข่าวของเราก็ได้คุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์

บิ๊กเล่าให้ฟังบอกว่าบ้านตรงข้ามมีงานบุญเดือนสี่
ก็มีหมอลำจึงนั่งแพร่ข้ามฝากไปดู
แล้วทีนี้คุณผู้ชมมันมีเหตุมันมีเหตุการณ์ตีกัน
พวกเขาก็เลยนั่งแพร่กลับมาบ้าน
ทีนี้คนที่มาเนี่ยมากันเยอะ
แล้วก็ยืนอยู่ตรงด้านแบบเขาเรียกว่าหัวเรือ
คือตอนนั้นลักษณะเหมือนหมอลำมันตีกันแล้วนะ
ทุกคนต่างก็กลับบ้านดีกว่าข้ามฝั่งดีกว่า

แล้วก็มาออกันอยู่ที่หัวแพร่เนี่ยคุณมาอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะฮะ
คือคนขับแพร่บอกทุกคนทยอยไปอยู่ข้างหลังหน่อย

ปรากฏว่าโอ้โหไม่มีใครไปถ่วงน้ำหนักด้านหลังเลย
ใช่ไงทีนี้แหละมันก็เลยทำให้น้ำเข้ามาแบบเร็วมากนะคะ

แต่สุดท้ายมันก็เกิดเหตุล่มแบบนี้ค่ะ

ได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือแต่ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครบ้าง
สิ่งที่ผมช่วยได้ผมช่วยเด็กมาได้คนเดียว

คว้าขึ้นมาได้แต่ว่าหมดลมหายใจไปแล้วนะฮะ ค่ะ

อีกหนึ่งคนที่ยังศูนย์หายอยู่ต่อไป
ทีนี้มันก็จะมีประเด็นอื่นเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะฮะ
ทางผู้นำชุมชนผู้นำทางอำเภออะไรเนี่ย

ให้ข้อมูลมาอาจจะมีการยิงกันด้วยซ้ำ
ก็เลยทำให้ทุกคนตกใจแตกตื่น
วิ่งหนีขึ้นแพร่กันมาจนกระทั่งแพร่รับน้ำหนักไม่ไหว

แต่วิ่งหนีกันขึ้นมาสามสิบคน